เรื่องนี้เป็นทั้งความเชื่อและเป็นความจริงนะคะ
ว่าช่วงนี้เนี่ยหน้าฝนแล้วมันก็จะมีพายุ
เป็นพายุโซนร้อนมาสร้างอิทธิพลเรื่องของฝนตกหนักในหลายพื้นที่นะคะ
ซึ่งแน่นอนว่าทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกประกาศเตือนมาอย่างต่อเนื่อง

ว่าตอนบนของประเทศคือเหนืออีสานเนี่ยจะมีฝนตกชุก
อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
อย่างกรณีที่จังหวัดเลยค่ะที่ตอนนี้เนี่ยหลายคนเดือดร้อนกันอย่างหนัก
เราไปดูเหตุการณ์แล้วก็เตือนภัยกันหน่อยค่ะ
โอ้ท่วมหมดแล้วค่ะ
ทั้งบ้านทั้งรถเอาอะไรไม่ทันเลย

น้ำมาภายในห้านาทีเร็วมาก

คือทั้งบ้านทั้งรถขนไม่ทันจริง

สำคัญกว่านะเพราะถ้าเราชีวิตรอดเราก็ยังไปสร้างอย่างอื่นได้
ถ่ายคลิปถ่ายทอดสดขณะที่น้ำเนี่ยกำลังไหลเข้าชุมชนบ้านสูบ
หมู่เก้าตำบลนาอานอำเภอเมืองจังหวัดเลย
น้ำเนี่ยไหลจากภูเขาลงลำห้วย
แล้วก็เอ่อล้นทะลักท่วมบ้านเรือนประชาชนกว่าร้อยหลังคาเรือนนะคะ
เรียกว่าเกือบจะมิดชั้นสองเลยด้วยซ้ำ
นะคะก็เลยทำให้ชาวบ้านต้องปีนขึ้นที่สูง
บางคนชั้นสองไม่พอต้องปีนขึ้นหลังคาเพื่อขอความช่วยเหลือนะคะ
หลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไปค่ะ
ชาวโซเชียลก็ช่วยกันแชร์
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่มาช่วยเหลือเป็นการเร่งด่วน
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ระดมกำลังกันเข้าพื้นที่มาช่วยเหลือชาวบ้านนะคะ
ล่าสุดที่เฟซบุ๊คคุณสิรินาทวันน้อยได้โพสต์อัปเดตภาพเนี่ยนะคะ
ก็คือสภาพแบบนี้น้ำลดลงแล้วไง

ข้าวของเครื่องใช้ในบ้านละเกะระกะเปียกปอนไปหมดเลยค่ะ
แต่ก็เอาล่ะเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปดีกว่าชีวิตของเราเนี่ยมันจะสูญเสียนะคะ

เจ้าหน้าที่เขาก็ช่วยกันเคลียร์พื้นที่แล้วก็มาให้กำลังใจกันและกัน
พร้อมทั้งชาวบ้านเองก็ได้ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนที่มาช่วยเหลือ
ขอบคุณทหารทุกนายที่เสียสละนะคะมาช่วยแบ่งเบาภาระมาช่วยขนข้าวขนของ
ในช่วงที่มีวิกฤตแบบนี้ก็ยังได้เห็นน้ำใจคนไทยมอบให้แก่กันและกัน

ส่วนทางด้านนายประมวลลาบจิตหัวหน้าปภจังหวัดเลยบอกนะคะว่า
แต่หนักสุดสามหมู่บ้านก็คือหมู่หนึ่งหมู่ห้าแล้วก็หมู่เก้า

อันนี้คือที่จังหวัดเลยนะคะถัดไปอีกไปดูที่อุดรธานี
อุดรธานีก็ได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักตลอดทั้งวันทั้งคืนเหมือนกัน

โดยเฉพาะพื้นที่ตัวเมืองค่ะมีน้ำท่วมขังรอการระบาย
ส่วนที่อำเภอน้ำสมนะคะน้ำป่าจากเขารอยต่อจังหวัดเลย
ก็ไหลทะลักลำห้วยโสมมาท่วมบ้านเรือนประชาชนหลายหมู่บ้านเหมือนกัน
หนักที่สุดก็คือที่บ้านน้ำปดค่ะ
มีราศดรได้รับผลกระทบประมาณหกสิบหลังคาเรือน
น้ำเนี่ยสูงเมตรหนึ่งแล้วคุณดูค่ะกระแสน้ำไหลแรง
แล้วก็สีน้ำเนี่ยขุ่นคือมันไหลมาเร็วและแรงอะนะคะ
ทำให้สะพานบ้านนาเมืองไทยขาด เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งสร้างสะพานใหม่ให้กับชาวบ้านได้สามารถสัญจรไปมา
เนี่ยค่ะส่วนรถเนี่ยนะอย่าเลยค่ะ สัญจรไม่ได้ อืมอืม
ลำบากกันไปหมดเลย ส่วนอีกที่หนึ่งที่บ้านเทพภูเงิน
ดินโครนจากภูเขาเนี่ยมันได้ไหลมาทับเส้นทางเข้าหมู่บ้าน
ชาวบ้านก็ต้องเอารถไถมาเกรดดินเพื่อเปิดเส้นทางค่ะครับ
ทำให้ประชาชน ยี่สิบ หมู่บ้านเนี่ยได้รับความเสียหาย
ไม่ต้องพูดถึงพืชผลการเกษตรนะ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสำรวจอยู่เหมือนกันนะคะจากภาคอีสาน
เลยอุดรธานีขึ้นเหนือไปดูที่เชียงใหม่เพราะว่า ที่เหนือนี่ก็โดนเยอะ
หนักไม่แพ้กันนะได้รับผลกระทบจากพายุศิลากูค่ะ
ตอนนี้มันก็อ่อนกำลังลงเป็นดีเปรสชั่นแล้วนะคะ
แต่ว่ายังคงทำให้พื้นที่ตอนบนของไทยฝนตกมันก็ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลาก
ถนนถูกตัดขาดน้ำท่วมในพื้นที่หลายพื้นที่
อย่างถนนระหว่างหมู่บ้านบ้านคอกหมูป่าบ้านป่ากล้วย
ตำบลสันนาเมงอำเภอสันทรายเนี่ย
ถูกตัดขาดโดยสิ้นเชิงอะค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องเข้าในพื้นที่กันพื้นที่ไม่ให้ประชาชนเข้าไปใกล้
กับจุดเกิดเหตุเดี๋ยวจะเป็นอันตรายเพราะบางทีมันมืดคล่ำมองไม่เห็นอะไรด้วย
ครับ ส่วนทางด้านนายนาทีดำรงนายกเทศบาลสันทรายหลวงนะคะ
ประกาศให้ชาวบ้านในพื้นที่เสี่ยงเนี่ยยกของขึ้นที่สูง
แล้วก็อบพยพไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย
แล้วก็คาดว่าน้ำเนี่ยจะท่วมเป็นวงกว้าง

แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ก็จัดเวรยาม
มาคอยดูแลสอดส่องกันตลอดนะคะ
ทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงช่วงนี้ก็ดูแลกันอยู่
พูดถึงพายุหน่อย พายุนะพายุศิลากูค่ะ
เป็นชื่อของเทพธิดานะคะของสหพันธรัฐไมโครนีเซีย

มันอยู่เหนือเหนือของทวีปออสเตรเลียนะคะ

เป็นชื่อที่กำหนดขึ้นมาจากแถบนั้น
แต่ว่าศูนย์กลางอยู่ในที่ประเทศไทยนะอยู่ที่อำเภอปัวค่ะ
แต่ว่าคาดว่ามันจะสลายตัวภายในวันนี้แหละ

มันก็จะทำให้คาดว่าไปถึงวันที่หกที่เจ็ดสิงหาคมเลย
คือคืออิทธิพลของพายุจะหมดวันนี้พรุ่งนี้แหละ
แต่หลังจากนั้นมันยังมีร่องมรสุมคือร่องฝนอยู่ทางตอนบนของประเทศ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเฝ้าระวังอย่าเพิ่งชะล่าใจค่ะ

อันนี้คือเตือนกันในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงวันพรุ่งนี้นะ
สิงหาคมทุกภาคฝนตกประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
ตกหนักตกชุกส่วนทะเลนะคะคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร
ก็ต้องเฝ้าระวังชาวใต้ก็งดเดินเรือกันก่อนแล้วกัน
เพื่อความปลอดภัยของทุกคน
ก็เป็นสถานการณ์เรื่องของฝนฟ้า

แต่ถ้าหากว่าเรารู้ทันรับมือป้องกันไว้ก่อน

ก็ทำให้เราผ่อนคลายหรือว่าผ่อนหนักให้เป็นเบาได้
ติดตามข่าวสารกับทางไทยรัฐทีวีเราได้นะครับ
เพราะว่าในหลายพื้นที่ที่โดนผลกระทบหนัก

ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปรายงานข่าว

สำหรับประชาชนทุกจังหวัดเลยที่ได้รับผลกระทบนะคะ